มันมีเวลาทั้งหมดสี่สัปดาห์พอดีแล้วก็ในช่วงสี่สัปดาห์นี้เนี่ย
ซึ่งเราเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วรายการนี้เรายังไม่เคยได้แชมป์
แต่ว่าครั้งนี้เราเชิญทีมมาหลายคนบอกว่าเชิญทีมนี้มันง่ายนะมันมีโอกาสจะเป็นแชมป์แบร์เบอร์หรือเปล่า

ผลงานเขาในช่วงสองสามปีหลังเนี่ย
เขาเจอกับไทยทำได้ดีนะครับ
เป็นหนึ่งทีมที่เดินทางมาไทยครั้งนี้
เขาไม่ได้มาเล่นเพราะว่าหลังจากจบรายการนี้

ชิงแชมป์อาเซียนส่วนอังกฤษนะครับ

มันห่างกันมากด้วยด้วยเรื่องของ

ฟุตซอลสมัยก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่พัฒนามาก

รูปร่างของนักเตะอังกฤษที่มีความสูงใหญ่
แล้วก็มีความคล่องตัวในแบบฉบับของยุโรป

ซึ่งมันก็อาจจะเป็นงานที่ท้าทาย

ที่สองปีก่อนเขาไปได้รองแชมป์นะครับดังนั้นเนี่ย
รายการนี้จะเป็นตัวชีวัตรเหมือนกันว่าการกลับมาภาคนี้ของปูปิส
แล้วก็นักเตะหน้าใหม่ของทีมไทย
จะสามารถที่จะกลับไปยืนในจุดเดิมได้ไหมสำหรับหนึ่งในสามของเอเชีย
ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทั้งสิบเก้าผู้เล่นเนี่ย
จะมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ต้องดูว่าจะเหลือรอดไปกี่คน
เพื่อที่จะไปเติมเต็มให้กับรุ่นพี่หรือว่าชุดนี้
อาจจะเป็นชุดประติศาสตร์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ผลงานของทีมฟุตซอลไทยในอนาคตเป็นไปได้
ในช่วงแรกครับถ้าพูดถึงแบบนี้แล้วเนี่ยเราควรจะไปรู้จักนักเตะหน้าใหม่
ที่มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมาเป็นนักเตะดาวดังในอนาคต
เหมือนที่สุวุฒิเถื่อนกลางจิตรัสสอนวิเชียนกฤษฎาวงแก้วเนี่ย

ทีมงานเราคัดมา ห้า อันดับของนักเตะหน้าใหม่ที่ก้าวขึ้นมาทีมชาติชุดนี้นะครับ
จะพาทุกคนไปดูความโดดเด่น
ของ ห้า นักเตะดาวรุ่งที่ความสามารถก้าวกระโดดจนน่าจับตามอง
จะมีใครกันบ้างไปติดตามกันเลยครับ
เริ่มกันด้วยอลงกรจันพร ดาวเตะร่างเล็กจากสโมสรสิงห์สมุทรสาคร
ด้วยรูปร่างที่กระทัดรัดบวกกับความว่องไวในการหาพื้นที่
และหาโอกาสการทำประตูที่มาพร้อมกับจุดเด่นที่สำคัญ
อยู่ที่การยิงไกล จึงทำให้เขามีความโดดเด่นกับการจบสกอร์ได้อย่างยอดเยี่ยม
ไกรมาสศิลพันธ์นายทวารสุดเหนียวจาก
แม้รูปร่างของเขาจะตุ้ยหนุยแต่การเคลื่อนตัวที่กระฉับกระเฉง
ทำให้การเซฟของเขามีความเหนียวไม่เป็นสองรองใคร
ด้วยความคล่องตัวสามารถยืนพื้นที่ได้ดี
จึงทำให้ไม่ว่าลูกจะเหวี่ยงไปในทิศทางไหน
หนุ่มคนนี้ก็สามารถเซฟได้อย่างไม่เกรงขาม
รวมถึงลีลาหลังการเซฟลูกก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆโต๊ะเล็กไม่น้อยเลยล่ะครับ
อีกหนึ่งหนุ่มที่ฟอร์มปีนี้เตะตาจนได้รับคำชม
จากโค้ชหลายสโมสรคงหนีไม่พ้นเจียรสินกิมเซ็ง
รุกกี้ตัวท็อปของสโมสรไฮเวย์กรมทางหลวง
ด้วยความเฉียบขาดในการอ่านบอลและการสกัดบอลที่เหนือชั้น
ทำให้ฟอร์มในปีนี้ของเขาพุ่งทะยานขึ้นมาเป็นตัวหลักของต้นสังกัด
และมีส่วนช่วยในการทำประตูทำให้ทีมเก็บแต้มได้หลายต่อหลายครั้ง
นักเตะดาวรุ่งมามืดที่โชว์ความท็อปฟอร์ม
ด้วยการเบียดรุ่นพี่จากหลาย ๆ สโมสรคว้าตำแหน่งดาวซัลโวในเลกแรกของฟุตซอลลีกปีนี้ได้สำเร็จ
ด้วยความมุ่งมั่นที่มาพร้อมปฏิภาณไหวพริบที่มีชั้นเชิง
บวกกับความเร็วในการตัดบอลทำให้บาสเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่มีความโดดเด่นในการจบสกอร์
และพาทีมรั้งตำแหน่งต้นของฟุตซอลลีกในปีนี้
สุธิพรกลัดเจริญอีกหนึ่งดาวรุ่งรุ่นใหญ่ของสโมสรกรมทางหลวง
แม้จะอายุมากสุดในบรรดานักเตะดาวรุ่ง
แต่ประสบการณ์ที่สั่งสมทำให้ฟอร์มการเล่นของเขามีความโดดเด่น

และการจ่ายบอลที่มีความแม่นยำ
ที่มีความพริ้วไหวทำให้หนุ่มคนนี้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมชาติไทยชุดนี้ได้สำเร็จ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
พวกเขาที่มีโอกาสติดทีมชาติแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปถึงฝั่งฝันแค่ไหนจะทำให้คนไทยยิ้มได้ไหมพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองของรายการครับ